ขอนแก่นนะฮะมีคนไปพบศพหญิงสาวคนหนึ่งเป็นสาววัยรุ่นสักลายเต็มตัวนะครับ
แล้วก็ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมเอาศพนั้นไปทิ้งในลำน้ำลอยอืดอยู่เลยนะครับ
จุดที่พบศพหญิงสาวคนนี้อยู่ในลำน้ำซึ่งเป็นลำห้วยพระคือนะครับ
ใกล้กับสะพานข้ามลำห้วยอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
กู้ภัยก็นำศพขึ้นมาให้แพทย์ชนสูตรพลิกศพอายุของผู้ตายนั้นสักประมาณยี่สิบห้าปี
กางเกงยีนขาสั้นนะสวมเสื้อยืดสีน้ำตาลที่หน้าอกนั้นมีภาษาอังกฤษเขียนคำว่า
ที่แจ้งบุคคลศูนย์หายเอาไว้โทรเข้ามาสอบถามว่ารอยสักเนี่ย
ศพมีรอยสักที่แขนทั้งสองข้างหรือเปล่า นะฮะแล้วบอกให้ตำรวจเดี๋ยวเข้าไปดูใน
การ์ตูนของผู้หญิงเนี่ยสักด้วยน้ำหมึกสีบริเวณต้นแขนทั้งสองข้าง
ซึ่งมันตรงกันกับตามที่ญาติบอกค่ะคือญาติบอกว่าญาติฉันเนี่ยที่หายไปอะ
มันตรงกันไหม สุดท้ายคือมันตรงกันคาดว่าคนตายคือนางสาว ปรัชญา
โดยญาติไปแจ้งความหายไว้ที่สพน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเมื่อสี่วันก่อน
คุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายตรงกันนะครับนะฮะตำรวจสพยอดพระรับเนี่ย
บอกว่าแม้การสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเป็นบุคคลเดียวกันกับนางสาวปรัชญา
ที่มีการแจ้งหายไว้นะครับหลังจากไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วก็หายตัวไป
เจ้าหน้าที่เองจะต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์ยืนยันก่อนว่าใช่จริงหรือเปล่า
เพราะบางทีรอยสักมันก็เหมือนกันได้นะครับเพราะว่าสภาพศพนั้นมันขึ้นอืดแล้วก็เน่าเปื่อยแล้ว
ต้องพิสูจน์กันก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบร่างกายมีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งทีเดียวครับ
แล้วที่บริเวณหน้าผากเนี่ย คล้ายถูกของแข็งกระแทกหรือทุบอย่างแรงเพราะว่ายุบลงไปเลย อืม
แล้วก็รอให้ญาติของผู้ตายให้การสอบส่วนเบื้องต้นก่อนนะครับ
ซึ่งจะมีการสรุปสาเหตุการตายต่อไป
พร้อมกับให้ฝ่ายสืบสวนลงไปหาบ่อแสเพิ่มเติมด้วย
ว่าก่อนหายไปเที่ยวที่ไหนไปกับใคร
มีคนเห็นไหมว่ากลับกับใครหรือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรหรือเปล่า
เพื่อไปสาวหาคนที่ไปก่อเหตุฆาตกรรมเธอนะครับ